กรุงเทพมหานครเดินหน้าโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
พร้อมกับเตรียมที่จะเสนอแผนแม่บทพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ต่อคณะกรรมการอำนวยการโครงการในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้
โดยยืนยันว่าจะไม่มีการเวรคืนที่ดินของประชาชน
โดยนายแพทย์พีรพงศ์สายเชื้อประหลัดกรุงเทพมหานครกล่าวนะครับว่าขณะนี้
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือว่าสจลและมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ซึ่งเป็นคณะทำงานโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ออกแบบและจัดทำแผนแม่บทโครงการระยะทาง ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร
โดยมีระยะนำร่อง สิบสี่ กิโลเมตร ตั้งแต่สะพานพระราม เจ็ด ถึงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเป็นที่เรียบร้อย
เพื่อเตรียมส่งมอบให้กรทมในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้นะครับ ซึ่งปลัดกทมก็ยืนยันว่า
แม่บทเน้นบูรณาการแผนการใช้พื้นที่ของชุมชน
โดยจะไม่มีการเวรคืนที่ดินของประชาชนและเป็นรูปแบบทางเดินเรียบแม่น้ำ
พร้อมกับปรับปรุงภูมิทัศน์สอดคล้องกับบริบทชุมชนและโบราณสถาน
ส่วนหนึ่งนะครับประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ครอบครัวเนี่ยพร้อมไปแล้วไปไหนบ้าง
ไปที่ที่ทางรัฐจะดำเนินการให้เช่นผมยกตัวอย่างเป็นแฟลตของสทบอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็มีส่วนที่พมจะไปซื้อที่แล้วก็พัฒนาเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย
ส่วนที่จะอยู่ที่ริมน้ำเดิมเนี่ยก็จะต้องอยู่ในแผนต้องทุกอย่างต้องเป็นไปตามแผน
ทั้งนี้งบประมาณของโครงการระยะแรก สิบสี่ กิโลเมตร คาดว่าไม่เกิน หมื่นสี่พัน ล้านบาท
เพราะว่าไม่ได้สร้างเป็นถนนเรียบตามที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้
ซึ่งหลังจากรับมอบแผนแม่บทแล้วกทมก็จะนำเสนอต่อคณะกรรมการอำนวยการโครงการ
ดำเนินการหาผู้รับเหมามาดำเนินการ
คาดว่าจะเริ่มดำเนินการในไตรมาสแรกของปีหน้า
และใช้เวลาดำเนินการ สิบแปด เดือน

ที่มีความสูง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรริมแม่น้ำมอสโกของรัสเซีย
ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังชาวอังกฤษ
ทางคณะสจยืนยันนะครับว่าเกิดจากความบังเอิญ
ไม่ได้คิดลอกเลียนแบบซึ่งขณะนี้ยังเป็นเพียงแนวคิดเท่านั้น
ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการโครงการจะเป็นผู้ตัดสินใจ
โดยวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้เป็นจุดหมายตา
ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาของพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ซึ่งจะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์กรุงเทพมหานคร